ล่าสุดทริปวิ่งมาลาทอนที่สมุย

ที่สำคัญไปจ้าเอ๋เพื่อนรักด้วยนะคะที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพ
คุณมิก้าสามีคุณเทยาโรเจอร์ไงคะคุณค่ะ

งานนี้ทั้งคู่ดีใจมากเลยเพราะว่าไม่ได้เจอกันนาน
บันเทิงไทยรัฐเลยคว้าทั้งโตโน่แล้วก็มิก้านะมาอัปเดตกันหน่อย
มิก้าบอกว่าปีนี้เนี่ยตนเองจะย้ายไปอยู่ทีมลำพูนและ

แต่ยังบินไปแบบไปกลับที่สมุยอยู่ค่ะ
ว่าภรรยาเทย่าตอนนี้ท้องลูกสองแล้วนะจ๊ะ

เออนี่ไงคลอดปุ๊บเลยเล่าปุ๊บคลอดปั๊บเลย
ทางด้านโตโน่ค่ะปีนี้ย้ายจากทีมอายุทยา
ตั้งใจว่าอยากจะขอไปเล่นให้กับทีมบ้านเกิดขอนแก่น เอฟ ซี
แล้วด้วยความที่ทั้งคู่ซี้กันอยู่แล้วนะคะ
มิก้าก็เลยถามโตโน่กลางสัมภาษณ์เลยด้วยความสนิทกัน ค่ะ

ทำทุกอย่างเลยทั้งวิ่งทั้งเตะบอลทั้งร้องเพลง

ยัง ยังไม่ได้คิดเลยฮะ

อยากไปเล่นช่วยที่บ้านที่ขอนแก่น
ก็เราก็จะมีทีมเพื่อนนะฮะที่เล่นซ้อมด้วยกัน

อยากกลับบ้านก็คือไปเตะที่ขอนแก่น

เมื่อกี้เขาบอกว่ายังไม่พร้อมใช่ไหมพี่แจ๊ค

ลุ้นกันต่อไปน่าจะลุ้นได้อยู่นะคู่นี้